ทางผู้จัดการของโรงรับจำนำแห่งหนึ่งเนี่ย

ท่านผู้ชมไปดูนะฮะตรงบริเวณข้างกำแพง
ริมกำแพงของจุดจอดรถเนี่ย
เขาจะเขียนป้ายติดเอาไว้นะครับเขียนป้ายติดเอาไว้

ถ้าจะจอดเนี่ยอย่าไปขวางทงขวางทาง

นี่นะฮะนี่เป็นป้ายข้อความ

ติดอยู่ที่กำแพงของโรงรับจำนำ

คุณวิรสักนี่เป็นผู้จัดการของโรงรับจำนำ

ของกระดาษของป้ายที่มันยังอยู่ที่ข้างโรงรับจำนำต้องมาทำให้
ความสะอาดทำให้มันสะอาดนี่ฮะ แล้วบอกว่าเอาป้ายมาแปะเอาไว้เพื่อขอ
ความกรุณาให้คนที่จะมาแถวนี้เนี่ยเว้นที่เอาไว้ เพื่อเป็นทาง
ขึ้นลงแล้วก็เข้าออกสำหรับรถจักรยานยนต์ของลูกค้าแล้วก็
พนักงานของโรงรับจำนำในทุกวันเนี่ยจะมีจักรยานยนต์เนี่ยมาขวางทาง
เยอะแยะไปหมดปรากฏว่าถูกคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยมาใช้เท้าเนี่ย
เตะป้ายดึงป้ายออกมาอย่างนี้เลย ค่ะ
ผมแปะป้ายไว้นะครับ คือขอความกรุณา ทางขึ้นทางลงให้
รถเครื่องขึ้นได้ครับ ขอเป็นช่องว่างนิดเดียวไม่มากนักนะครับ
ก็โดน การกระทำที่เหมือนกับคุกคาม สิทธิและเสรีภาพของ
ของผมครับ คุณวีรศักดิ์ผู้จัดการโรงรับจำนำบอกว่า
ในกล้องวงจรปิดมันก็ชัดนั่นแหละว่าเป็นใคร ความจริงก็
เป็นคนที่รู้จักกันอยู่เป็นเจ้าของร้านที่อยู่แถวนั้น
นั่นแหละแล้วก็บอกว่ายังถูกคมขู่ทางเฟซบุ๊กอะไรไว้ด้วย
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเอาไว้เป็นหลักฐาน
ตอนนี้อยากจะให้ทางคู่กรณีเนี่ยมาคุยกันดีๆยังไงก็
เป็นคนที่ทำงานอยู่ร้านใกล้ใกล้กันอืมเป็นเพื่อนบ้านกันอ่า
เรียกอย่างนั้นก็ได้ เนี่ยแต่ถ้าเกิดอ้าว ก็รู้จักกันอะ
มันจอดไม่ได้อยากจะจอดตรงไหนยังไงอยากให้มาคุยกัน
ดีมากกว่า ส่วนคุณพี่ท่านนี้ยังไงก็ลองไปคุย ค่ะ